นครบาลตลิ่งชันก็สามารถจับกลุ่มสมาชิกแก๊ง
แต่ตัวเองก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์
ชิงทรัพย์เพิ่มรวมได้รวบสี่คน
ทั้งมีดดาบแล้วก็มีดพระรวมสี่เล่มนะคะ
เป็นของกลางที่ใช้ตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์ผู้เสียหายค่ะ
โดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นสมาชิกแก๊งสี่พระยาราตรีคนดีไม่มีที่ยืน
ซึ่งแก๊งนี้มีสมาชิกกว่า ยี่สิบ คนค่ะ
พฤติกรรมของแก๊งนี้ก็คือจะรวมกลุ่มการเสพกัญชา

ขี่รถจักรยานยนต์ไปตระเวนปล้นทรัพย์ในเวลากลางคืนหลายครั้งด้วยกัน
แหล่งที่ไปเนี่ยก็จะมีย่านพระรามสองตลิ่งชันแล้วก็พุทธมณฑลค่ะ
วิธีการของแก๊งนี้ก็คือจะเอารถจักรยานยนต์เนี่ยขี่ปาดหน้า
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย
แล้วก็จะใช้รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งตามประกบไว้

ส่วนเงินที่ได้ก็จะเอาไปแบ่งกันภายในกลุ่มค่ะ
ซอยเปลี่ยวๆแล้วก็จะจะเลือกอยู่ เป้าหมายแรกคือ พวกใช้แรงงานต่างชาติ ถามว่าทำไมเลือกเอาพวกนั้นเขาบอกว่า เอาพวกเนี้ยมักจะไม่ค่อยมาแจ้งความ
เพราะว่าเป็นชาวต่างชาติบางทีอะไรต่างนาเนี่ย
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเลือกจากเหยื่อที่มีกระพายกระเป๋าถือกระเป๋า นะครับ
แล้วก็จะตรงเข้าไปแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนแรกส่วนหน้าก็ปาดหน้าข้างหลังก็ประกบท้าย
ก็หลังจากที่นำตัวมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้เที่ยงครึ่งนะคะ
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพค่ะบอกว่าก่อเหตุชิงทรัพย์ผู้เสียหายจริง
แล้วก็ได้เงินไปกว่า สองหมื่น บาท ก่อนที่จะนำกระเป๋าของผู้เสียหายเนี่ยไปโยนทิ้งในที่รกร้าง
ตำรวจไปตรวจสอบพบกระเป๋าก็ภายในเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่นะคะ
มีเครื่องเพชรมีแหวนมูลค่ารวมแล้วเนี่ยเจ็ดแสนบาทค่ะ ครับ
ทางฝั่งของผู้เสียหายเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตัวเองเนี่ยโดยสารรถแท็กซี่กำลังจะกลับบ้านพักย่านพระรามสอง
พอลงจากรถปุ๊บมีคนร้ายสองคนเนี่ยเข้ามาประกบตัวเลยแล้วก็จี้ชิงกระเป๋าสะพายข้างไปค่ะ
โดยในกระเป๋าเนี่ยก็มีทั้งเงินสด สองหมื่น บาท มีเครื่องเพชร แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ จากนั้นคนร้ายก็หลบหนีไป
ซึ่งคดีนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจสามารถติดตามจับผู้ต้องหาในแก๊งได้แล้วเจ็ดคน
คือเมื่อวานเนี่ยรวบได้สี่ก่อนหน้านั้นรวบไปแล้วสามคนค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขยายผลเพื่อจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติมนะคะ
แต่ก่อเหตุล่าสุดนี้แปลกนะทิ้งทรัพย์สินไปแต่ว่าเขาเอารถจักรยานยนต์
เอาเงินสดแล้วก็รถจักรยานยนต์แล้วก็ทิ้งทรัพย์สิน
ใช่นะก็บอกก่อนก่อนก่อเหตุเนี่ยก็เสพกัญชากันเมาแล้วก็แยกเป็นกลุ่มเป็น